เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สรันพัฒน์นะคะสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าได้มีการชี้แนะ
เกษตรกรผู้ส่งออกยางพาราและก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากยางพาราต้องเร่งปรับตัวรับความท้าทายของการเปลี่ยนแปลงในมาตรการที่จะรับมือกับสิ่งแวดล้อมนะคะ
ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการค้าของสินค้าเกษตรค่ะ โดยปัจจุบันนะคะ สินค้ายางพาราของไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายรอบด้าน
ทั้งด้านปัญหาภูมิศาสตร์ รัฐศาสตร์ที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงแบ่งขั้วกันไป
อย่างเช่นสหรัฐเองก็มีความก้าวหน้าในการพัฒนายางพาราจากธรรมชาติ
ทั้งจากพืชทางเลือกอย่างเช่นวายยูรีค่ะ
ซึ่งก็มีจุดเด่นก็คือไม่มีโปรตีนที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้
เหมาะสำหรับการผลิตถุงมือทางการแพทย์ ถุงยางอนามัย
แล้วก็สามารถปลูกได้ในพื้นที่ที่แห้งแล้งนะคะ
ก็คือเป็นเรื่องของการสกัดยางที่ใช้น้ำร้อนเป็นตัวทำละลาย
ทำให้ไม่ก่อมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
ในเรื่องของประเด็นสิ่งแวดล้อมค่ะการผลิตยางอย่างยั่งยืนนั้น
ถือว่าเป็นเทรนด์สำคัญของโลกในปัจจุบันนี้มาก
ผู้ผลิตจะต้องมีการรับผิดชอบสังคมร่วมกัน
รับผิดชอบผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมร่วมกัน
ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
ซึ่งก็ล้วนแต่เป็นการผลิตยางอย่างยั่งยืนและการแปรรูปอย่างยั่งยืนนะคะ
ซึ่งก็คงมีการให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้น
ตามแนวโน้มความต้องการของผู้บริโภค
ที่หันมาให้ความสำคัญกับสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะ
แนวโน้มการปกป้องแล้วก็คุ้มครองสิ่งแวดล้อมนะคะ
การนำมาแปรรูปหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ช่วยลดขยะ
รวมไปถึงการประหยัดน้ำนะคะเพื่อเป็นการชำระล้างสิ่งสกปรกได้อีกด้วย
ถือว่าเป็นนโยบายใหม่แล้วก็เป็นการตอกย้ำจุดยืน
ให้กับเกษตรกรผู้ผลิตยางพาราผู้ส่งออกแล้วก็คนแปรรูป
ได้คำนึงถึงเรื่องของการเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ